หนุ่มบาสสุรเดชนี่อูแฟนคลับเยอะมากนะคะ
แล้วก็ปรากฏว่าซีรีส์เรื่องล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมกลับกลายว่ากลายเป็นตัวรอง
ก็ต้องไปถามนิดนึงนะคะว่าน้องบาสเนี่ยน้อยใจหรือเปล่าค่ะเอ๊ะหรือว่า
เพราะว่าต้องไปเล่นโปรเจกต์หนัง สิบแปด ฝนคนอันตรายของพี่พศหรือเปล่า ก็เลยต้องแบบว่าเขาห่างๆออกมาคุณผู้ชมขานะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็เลยจะไปอัปเดตกันนะคะว่าตกลงหนัง สิบแปด ฝนคนอันตรายที่พี่

มีปัญหาเนี่ยตกลงยังถ่ายอยู่หรือเปล่าแล้วคืบหน้าไปถึงไหนไปอัปเดตกันเลยดีกว่าค่ะ
ใจครับผมจริงๆเราทำงานมาตั้งแต่แรก
เราก็เดินมาด้วยกันครับเดินมาพร้อมกันแล้วก็
ไม่มีใครทิ้งกันอยู่แล้ว เรื่องที่แล้วก็เป็นของผมแล้ว ก็ให้พี่ๆบ้าง เรื่องที่จะเป็นพระเอกอะค่ะ เป็นไงบ้างคะหนังเรื่องนั้น สิบแปด คนนะครับ คนอันตราย
ก็จริงๆแล้วเลื่อนถ่ายไปก่อนครับผมจริงๆจะถ่ายปีนี้เดือนเจ็ดแต่ว่าเลื่อนไปปีหน้าแล้วครับ ค่ะก็ยังเป็นเราเหมือนเดิมเนาะ
ก็ น่าจะใช่ครับผม ค่ะอะ ก็รอติดตามดูได้นะคะ คิดว่าปีหน้าพี่พชร์ไม่ทิ้งโปรเจกต์นี้แน่นอนนะคะ ส่วนที่น้องพลอยถามหลังไมค์ ว่าหัวใจของหนุ่มคนนี้มีคนครอบครองแล้วหรือ ยังหรอเป็นคนในวงการหรือเปล่าแม่เฮ้ยไม่ ธรรมดานะหนุ่ม คนนี้เขา ก็มีคนคุย เป็นนางเป็นนางเอกรุ่นใหญ่คุณผู้ชม อ่า อ่าเดี๋ยวเราตามดูว่าจะ